มาดูเหตุการณ์ปัญหาคบซ้อนค่ะ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับข่าวในแวดวงบันเทิงนักร้อง คนไหนครับ อ๋อเหรอฮะ
ไม่เกี่ยวกันอันนี้เป็นเหตุสลดเลยนะเพราะว่าคบซ้อนนำมาซึ่งปัญหาถึงขั้นฆ่ากันตาย
โอ้โห หนุ่มวัยยี่สิบค่ะจับได้ว่าแฟนสาวเนี่ยอายุสิบเจ็ดนะ
ไปคบหากับผู้ชายอายุสิบเจ็ดอยู่มสี่รุ่นราวคราวเดียวกันคือจับได้ว่าเขาไปคบซ้อน
นัดมาเคลียร์ปัญหากันเคลียร์กันไม่ลงตัวถึงขั้นโอ้โหเนี่ยคุณผู้ชมไล่แทงอะ
แทงไปยี่สิบหกแผล เสียชีวิตอยู่กลางสวนยางเลยค่ะ
ไปดูภาพจังหวะเหตุการณ์ที่เขาพยายามช่วยปั๊มหัวใจกันนะนะ
นี่เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่พยาบาลหน่วยกู้ภัยช่วยกันปั๊มหัวใจช่วยชีวิตนะคะ
เด็กนักเรียนชายชั้นมสี่ที่เบตงจังหวัดยะลา ถูกแทงด้วยมีดยี่สิบหกแผล
อยู่ในสวนยางแห่งหนึ่งนะคะแต่สุดท้ายก็เสียชีวิตเพราะว่าเสียเลือดมาก
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสองทุ่มเมื่อวานนี้นะคะ
ตำรวจสพเบตงได้รับแจ้งว่ามีคนถูกแทงได้รับบาดเจ็บในสวนยาง
บริเวณถนนสายบัวหลวงอำเภอเบตงจังหวัดยะลาก็ไปตรวจสอบในสวนยางพารา
ด้านล่างนี่เป็นเหวลึกร้อยเมตรนะ
เจอเด็กนักเรียนชายชั้นมสี่อายุแค่สิบเจ็ดนะคะถูกแทงด้วยมีด
ถูกแทงจนพลุนยี่สิบหกแผล ก็ไปช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลเบตงแต่สุดท้ายก็เสียชีวิต
จากการสอบสวนทำให้รู้ว่าเด็กนักเรียนชายวัย
ผู้เสียชีวิตคนนี้คบหากับผู้หญิงวัยสิบเจ็ด
แต่ว่ามีผู้ชายอีกคนอายุยี่สิบคาดว่าน่าจะชอบพอหรือว่าอาจจะเป็นแฟนกับผู้หญิงอายุสิบเจ็ดคนนี้ค่ะ
มารู้เข้าก็เลยไม่พอใจโทรศัพท์นัดให้ออกมาเคลียร์กันที่บริเวณถนนนาคราชเขตเทศบาลเมืองเบตง
แต่เคลียร์กันไม่ได้ตกลงกันไม่ลงตัวก็เลยชกต่อยกันขึ้น
คือมีคนเห็นนะคะว่ากลุ่มวัยรุ่นเนี่ยนำตัวเด็กนักเรียนชายที่เสียชีวิตคนนี้ไปที่สวนยางที่จุดเกิดเหตุ
มีคนเห็นขณะที่นำตัวไปแต่ว่ามาเห็นอีกทีมาเจออีกทีคือเป็นศพเสียชีวิตแล้วอะค่ะ
เหตุการณ์นี้ครอบครัวของเด็กนักเรียนชายชั้นม สี่ ผู้เสียชีวิตนี่บอกว่าเสียใจมากนะคะ
ลูกชายคนเดียวอะค่ะคุณผู้ชม นี่เป็นลูกชายคนเดียวของครอบครัวเลย ครับ
วันนี้ทีมข่าวของเราก็เลยไปที่ชาปนสถานเทศบาลนครยะลา
เป็นสถานที่จัดพิธีบำเพ็ญกุศลศพของเด็กนักเรียนชายชั้นม สี่ ที่เสียชีวิตนะคะ
แน่นอนบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าทั้งญาติทั้งเพื่อนนักเรียน
มาร่วมพิธีรดน้ำศพไว้อาลัยครั้งสุดท้าย
ซึ่งเรามีโอกาสได้คุยกับพ่อแม่ของน้องนักเรียนชายที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
คุณพ่อสุริยาสุวรรณชาตรีและคุณแม่รัชนีขุนอิน
ซึ่งก็บอกว่าพูดไม่ออกจริง
เหตุการณ์นี้พูดไม่ออก เสียใจมากค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็โทรศัพท์คุยกับลูกชายตลอดเพราะว่าเป็นช่วงสอบปลายภาค
เหลืออีกวันเดียวจะสอบเสร็จแล้วอะค่ะ
มูลเหตุที่ลูกชายถูกทำร้ายถูกแทงจนเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
พ่อบอกว่าไม่เคยรู้เรื่องส่วนตัวของลูกชายนะ
ส่วนป้าของผู้เสียชีวิตคุณป้าจิราพรสุวรรณชาตรีก็บอกว่ารับไม่ได้
คาดคิดว่าหลานชายแท้ต้องมาเสียชีวิตแบบนี้
อยากให้ตำรวจตามจับตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้ให้เร็วที่สุด
ซึ่งตำรวจสพเบตงบอกว่ารู้ตัวคนก่อเหตุแล้ว
ผู้ชายวัยยี่สิบเนี่ยค่ะชื่อว่านายอาซานปูเตะ
ตอนนี้กำลังเร่งล่าตัวอยู่แล้วก็ล่าสุดช่วงบ่ายที่ผ่านมา
นายอาซานคนนี้มามอบตัวนะคะ
แต่มากับเยาวชนชายอายุสิบหกปีอีกคนนึง
ตำรวจก็เลยนำตัวไปชี้จุดที่ทิ้งมีด

เยาวชนอายุสิบหกปีคนนี้รับสารภาพ ว่าเขาเป็นคนแทง
แต่นายอาซานเขาบอกว่าเขาไม่ได้แทง
เขาเอามีดไปทิ้งใต้สะพานมหามงคลในเขตพื้นที่ตำบลเบตง
แล้วก็ทิ้งเสื้อผ้าชุดที่ใส่ตอนก่อเหตุเนี่ย
ในป่าแถวชายแดนไทยมาเลเซียห่างจากจุดเกิดเหตุไปประมาณเจ็ดกิโล
ผู้ต้องหาเขาให้การแบบนี้ค่ะ
ว่าตัวเด็กนักเรียนชายชั้นมสี่ผู้ตายเนี่ยนะ
กับนายอาซานเป็นแฟนนุ่มของเด็กผู้หญิงอายุ๑๗
ทั้งคู่เนี่ยเป็นแฟนกับผู้หญิงคนนี้คือคบกันแบบคบซ้อน
ก็เลยนัดไปเคลียร์ปัญหากัน ก็เลยชกต่อยกัน
แต่หลังจากเคลียร์ปัญหากันจบตัวผู้ตายก็ขึ้นรถจักรยานยนต์ของนายอาซาน
ก็ซ้อนสามกันไปกับเยาวชนอายุสิบหกคนนี้ค่ะ
ก็คือมีเยาวชนอายุสิบหกมีนายอาซานแล้วก็มีน้องผู้ชายที่เสียชีวิตนะนะ
ซ้อนกันไปสามคน พอไปถึงจุดเกิดเหตุ นายอาซานเป็นคนขี่ อืม
ตัวน้องผู้ตายเนี่ยเขาลงจากรถ แล้วก็ชักมีดปลายแหลมออกมา
แทงเข้าด้านหลังนายอาสาน อันนี้เขาให้ข้อมูลแบบนี้นะ
บอกว่าน้องที่เสียชีวิตเนี่ยแทงนายอาซานก่อน
รถจักรยานยนต์เนี่ยล้มแล้วก็กลิ้งตกลงไปในร่องสวนยางพารา
นี่ไงนายอาซานเนี่ยอืมอ๋อนี่เขามีบาดแผลที่
เขาให้ดูว่าเขาถูกแทงที่หลังแบบนี้
อ้างว่าผู้ตายแทงเขาก่อน อืม ใช่
เยาวชนอายุสิบหกเขาบอกว่าเขาเห็นนายอาซานถูกแทง
เพราะเขามาด้วยกันนี่เขาก็เลยไปช่วยไปแย่งมีดกัน
แย่งมีดได้เยาวชนอายุสิบหกคนนี้แย่งมีดได้
ก็เลยแทงไปที่ผู้ตายแบบไม่ยั้งอย่างที่บอกว่ายี่สิบหกแผลค่ะ
พลุนจนผู้ตายเขาแน่นิ่งไป
แล้วก็เอามีดอันเนี้ยแล้วก็เอาเสื้อผ้าที่ใส่ในวันเกิดเหตุเนี่ย
ไปทิ้งเขาอ้างแบบนี้นะคะ
เขาแทงเพื่อนเราแทงเพื่อนเรากี่แผลครับ
หนึ่งแผล หนึ่งแผลแล้วเราทำยังไงครับเข้าไปช่วยไง
ก็เอามีดไป ไปแย่งมีดจากเขาครับ ไปแย่งมีดจากเขา
ครับแล้วก็แทงกี่แผลครับ แทงเขากี่แผล
ไม่ไม่ทราบไม่รู้สึกไม่รู้สึก ไม่ไม่รู้สึกตัวอ่าพอแทงเสร็จแล้วเราทำไงครับ
ขี่รถ ขี่รถไปเลย สาเหตุที่ทะเลาะกันเรื่องอะไรครับ
เรื่องเป็นเรื่องหลายเรื่อง หลายเรื่องครับ
มีเรื่องอะไรบ้างครับที่ทะเลาะกัน หลายเรื่องเรื่องเรื่องเก่า
ดังนั้นตอนนี้ค่ะตำรวจสภ.เบตงก็เลยบอกว่า
ตามคำให้การของเยาวชนชายวัยสิบหกคนนี้เนี่ยนะคะ
เขารับสารภาพว่าเขาก่อเหตุเพียงคนเดียว
นายอาซานก็ให้การปฏิเสธอ้างว่าถูกผู้ตายเนี่ยแทงเข้าที่หลังก่อน
ทีนี้ตำรวจก็ต้องสอบสวนเพิ่มค่ะว่าจริงๆแล้วนายอาซานมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่า
ตำรวจบอกว่ายังไม่ปักใจเชื่อ คือผู้ต้องหาจะให้การอะไรก็ได้อะ
ตำรวจบอกยังไม่เชื่อเดี๋ยวดูหลักฐานกันเพิ่มเติมก่อน
ในส่วนของเยาวชนชายอายุสิบหกปีที่เขารับสารภาพเนี่ยนะคะ
เดี๋ยวจะให้ทีมสหวิชาชีพสอบปากคำตามกระบวนการของกฎหมายต่อไป
เพราะว่าก็อยู่กันสามคนอีกคนนึงเขาเสียชีวิตไปแล้ว
ก็เลยมีแค่ฝั่งคนที่ก่อเหตุเขาให้ข้อมูลได้ฝั่งเดียว
อ้างว่าเคลียร์แล้วนั่งจักรยานยนต์กลับด้วยกันแท้
แต่ว่าผู้ตายเขาก็ไม่สามารถชี้แจงอะไรได้แล้วไง ใช่ค่ะ